เอาย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งฮะอย่างที่เห็นฉากด้านหลังของเรานะครับ
บอกว่าโอ้โหมีการจวกกลับถอดคำพูดของสองคนนี้
คือกระติกแล้วก็แซนถอดออกมาเป็นแบบท่อนเลยนะ
ว่าพูดอะไรมาบ้างนะฮะคือเรื่องนี้นะครับ
หลังจากที่ทั้งแซนแล้วก็กระติกให้ข้อมูลกับนักข่าว
มันมีหลายประเด็นนะคุณนะทั้งประเด็นเรื่องของการที่แตงโมเนี่ย
ใส่ชุดบอดี้สูตรแล้วไปขออภัยคือแซนเขาใช้คำนี้
ต้องแหวกชุดบอดี้สูตรเพื่อจะปัสสาวะโอ้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลเขาโจมตีเหมือนกัน
ประเด็นที่ว่าทำไมกระติกถึงไม่แจ้งคุณแม่ของแตงโม
ว่าแตงโมตกน้ำตกท่าแล้วก็ติดตอบมาว่าคุณแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกจวกถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักพอสมควรนะครับ
เมื่อวานเนี่ยเราได้ฟังกันมาแล้วล่ะนะฮะดังนั้นนะครับคุณผู้ชมเราย้อนทำ
ย้อนเหตุการณ์เมื่อวานให้อีกนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้
ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมแล้วก็วิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
หรือว่าแซนหนึ่งในคนที่นั่งอยู่บนเรือคืนวันเกิดเหตุนะครับ
เปิดปากถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อชี้แจงข้อสงสัยขณะอยู่บนเรือ
แม่ของแตงโมก็มา พูดสวนเหมือนกัน พูดสวนกระติกเหมือนกัน
คืออย่างนี้ฮะการนำเสนอข่าวของเราในช่วงแรกนี้เราจะให้ฟังเลย
ทั้งเสียงของกระติกเอ่ยแล้วก็เสียงของแม่เอามาแบบจับเสียงชนกันเลย
ว่าพอกติกพูดแบบนี้นะครับในการชี้แจง
คุณแม่พูดถึงกรณีที่กติกชี้แจงว่ายังไง
อันนี้ไม่ใช่เลยนะไม่ใช่โดยสิ้นเชิงไม่มีการรับงานหรืออะไรใดทั้งสิ้น
มันเป็นการไปเที่ยวลงเรือแบบเพื่อนชวนเพื่อนเพื่อนซื้อเรือเป็นเจ้าของเรือ
เราก็ไปมันไม่มีเรื่องประเด็นเงินหรืออะไรอย่างนี้
คืออันนี้ ติ๊กก็ ไม่เข้าใจมันมาได้ยังไง
ซึ่ง รายละเอียดตรงเนี้ย ติกแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว
เขาบอกแตงโมว่าไปทานข้าวไปทานข้าวกัน
แต่หลังจากทานข้าวแล้วเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
น้องโมไม่พอใจแล้วก็ไปนั่งหน้าบึ้งอยู่ริมเรือ
แล้วก็มันก็ทีนี้ข่าวหลังจากนี้เนี่ยเขาไม่พูดแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แต่มันมี เกิดการแบบ
จะเรียกว่ามีปัญหากันก็ได้นะในเรือ

ไม่ยินยอมไม่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
คือถ้ารู้อย่างนี้น้องโมไม่มาแน่นอน
มาทำไมถูกไหมคะมากินข้าวกินที่ไหนก็ได้
นี่มาลงเรือแล้วเรือมันก็เป็นเรือที่ไม่ปลอดภัยด้วย
อีกประเด็นที่แม่ของแตงโมสวนกับกระติก
หลังจากที่กระติกชี้แจงและให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับ
ที่ถามว่ากระติกทำไมวันเกิดเหตุ
ไม่โทรแจ้งแม่ของแตงโมเลย
กระติกตอบคำถามสื่อมวลชนว่าอะไรฮะ
บอกว่าแม่ดำน้ำไม่เป็นแม่ไม่มีอุปกรณ์ดำน้ำ
แม่ไม่ใช่นักประดาน้ำและก็ไม่ได้สนิทกับแม่นะครับ
สนิทกับพ่อของแตงโมมากกว่า

สนิทกับคุณพ่อมาก คุณพ่อจากไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะหาคนที่สนิทที่สุดก่อน
แล้วเราตั้งใจกับการหาเพื่อนเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้
แม่ประดาน้ำไม่เป็น แม่ไม่มีอุปกรณ์อะไรใด

ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้สนิทกับคุณแม่มาก
ขนาดที่แบบจะกวนหรือทุบ

แต่คุณแม่ก็ต้องเข้าใจในมุมติ๋มว่า

คุณพ่อต้องมาตรงนั้นแบบแน่นอนแล้ว
คุณพ่อช่วยเราได้คุณพ่อต้องถาม

เอาจริงๆไม่ได้คิดถึงด้วยซ้ำ
ใช่ ไม่สนิทได้ยังไง

เอ้ามันใช่ใช่เหตุผลเหรอ
คุณแม่ต้องไปดำน้ำเหรอ ฮะ
ใช่เหตุผลเหรอคุณแม่ดำน้ำไม่ได้
นี่มันตลกมากเลยนะ โอ้โห

ถึงขั้นผลักแตงโมตกน้ำตกท่าหรือเปล่า

คุณแตงโมเสียชีวิตมันจะมีผลต่อเรื่องของ
เงินเงินทองทองรับมรดกอะไรหรือเปล่า

และเป็นประโยคที่คนในโลกโซเชียล

เอาไปโพสต์ไว้เต็มหน้าฟีดเลย

ว่าประเด็นนี้ถ้าแตงโมเสียชีวิตไป

หมายถึงเงินของกติกนะ คุณแม่
จวกกลับกระติกประเด็นนี้ว่ายังไง

ติ๊กทุกข์ว่าข้างตัวเองค่ะ เอองานในวงการบันเทิงทุกคนก็ทราบว่าโอเครายได้มันค่อนข้างดี
แต่ตรงนี้ของติ๊กไม่มีแล้วนะ

คุณก็ไปหางานใหม่ไปหาเงินใหม่
แล้วลูกเขาเนี่ยลูกที่ว่าลูกบุญธรรมไม่ใช่
เรายังไม่ได้รับเขาเป็นบุตรบุญธรรม
ไม่ได้รับเลยไม่ได้มีเอกสารใดทั้งสิ้น
คือเพียงแต่พูดว่าน้องโมพูดว่า
นโมรักอิสเตอร์ว่าจะรับเป็นบุตรบุญธรรมจะส่งเสียเลี้ยงดู
ส่งเสียเลี้ยงดูส่งเลี้ยวส่งแล้ว
ส่งโรงเรียนดีแล้วแพงด้วย

ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย
เขาไม่ได้มีความจริงใจกับลูกเรา
แต่คุณแม่ยังพูดลึกไม่ได้นะคะขอให้เป็นเรื่องของตำรวจ

ก็เป็นประเด็นที่โอ้โหคนในโซเชียลบอกกระติกพูดออกมาได้ยังไงนะฮะ
อันนี้ก็เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์คนในโซเชียลนะ
ที่บอกว่าคุณแตงโมตายเงินเธอก็จะหายไปด้วย
แล้วก็ก่อนหน้านี้คือคุณตังโมเคยโพสต์ตั้งแต่วันเกิดของคุณกติก
ว่ากติกคือเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตคือโมขาดเขาไม่ได้
คนเขาก็เลยมาบอกไงว่าคำว่าเพื่อนของทั้งสองฝั่งมันไม่เหมือนกัน
อีกฝั่งหนึ่งคือเพื่อนคือหมายถึงคุณตังโม
พูดถึงคุณกติกว่าเป็นเพื่อนอย่างแท้จริง
แต่ทำไมกติกพูดถึงตังโมคือเพียงเพราะเงินเท่านั้นหรือ
อันนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลเนี่ยนะคะ

นี่เขาถอดคำพูดออกมาเลยนะ
คำพูดของกติกบอกว่าถ้าเพื่อนเราเสียชีวิตไป
พี่ต้องเข้าใจนะคะว่าเงินเราก็หายไปเหมือนกันค่ะ

กลายเป็นคำพูดที่โซเชียลเขาถอดออกไป

ให้เห็นว่าโอ้โหทำไมกระติกถึงพูดออกมาแบบนี้
กระทั่งคุณบุ๋มปนัดดายังถอดคำพูดเรื่องเงินตรงนี้เลย
แล้วเอาไปโพสต์ไว้ในเฟซและในไอจีของคุณบุ๋มปนัดดาเองนะครับ
ดาราหลายคนก็ถอดคำพูดตรงนี้ไปโพสต์ไว้เหมือนกันนะฮะ

มันมีประเด็นนึงที่โอ้โหร้อนซะเหลือเกิน
พูดถึงที่สาวแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
แล้วจับขาของคุณแซนทั้งสองข้างเอาไว้
นักข่าวสงสัยว่าคุณแซน

มันจะแหวกมันจะถกอะไรยากหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามที่ถามแซน
ใช่ค่ะแล้วสิ่งที่คุณแซนตอบกลับมา

เดี๋ยวฟังเสียงแซนกับคุณแม่พูดพร้อมกันค่ะ
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยเหรอคะ ไม่เคยไม่เคย

ในเวลารีบๆอะเราไม่ได้ถอดนะคะ เราแหวกข้างค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ติทำนะ และติไม่ทราบว่าโมทำ
รือเปล่า แต่มันทำอย่างนั้นได้ แล้ว
การที่อยู่บนเรือซึ่งมีผู้ชายอยู่ด้วย มันแล้วเรือนะมันโล่งแจ้งคงไม่มีใครถอดแล้วก็ลงมาแล้ว
เสื้อโค้ชก็ใส่ ผ้าพันก็ใส่เป็นติกเนี่ยติกก็จะเลือกแหวนข้างซึ่งเคย
ไม่เชื่อค่ะไม่ใช่ ตอนนี้เขาออกมาพูดก็ยังไม่เชื่อใช่ไหม

มันปัสสาวะไม่ได้หรอกค่ะชุดน้องโมมันแคบมัน
ค่ะเขาบอกว่าใช้มือแหวกได้เลย
ไม่จริงค่ะมันไม่ใช่
คนเราเนี่ยนะคะถ้าอยากจะพ้นผิด
ควรจะพูดความจริงนะให้ให้มันหนักเป็นเบานะคะได้
แต่นี่ยังโกหกอยู่เลย ถูกไหมยังโกหกอยู่
โกหกนักข่าวทั้งประเทศเนี่ยมันไม่รอดหรอก
คุณไม่รอดหรอก เดี๋ยวคุณก็โดนโจมตี
โอ้โหเนี่ยประเด็นบอดี้สูตรเนี่ยนะฮะ
ในโลกโซเชียลก็ถอดคำพูดของแซนออกมาเหมือนกัน
ที่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบในชุดบอดี้สูตรหรอกคะ
นี่แซนถามผู้สิทธิ์ข่าวถามกลับมานะ
ถ้าเคยก็น่าจะทราบอย่าให้อธิบายเลยค่ะ
ส่วนที่กระติกบอกว่าถ้ากระติกจะต้องปัสสาวะ
ก็จะเลือกแหวกข้างคือแหวกชุดบอดี้สูตรเหมือนกัน
ซึ่งกระติกเคยทำมาแล้ว

ถ้าคุณกติกปัสสาวะแบบนั้นเคยแหวกบอดี้สูตรมาแล้ว
คุณทำที่ไหนมันไม่ใช่บนเรือ
แล่นอยู่และแตงโมถ้าจะปัสสาวะจริง
ใช้มือกี่ข้างในการจับขาแซน
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็คือคุณกติกเขาก็พูด
บอกว่ามันเป็นโจ๊กแซวกันขำเขาก็พูดถึงวันนั้นเนี่ย
ดังนั้นเอาจริงคุณผู้ชมคือกว่าจะผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
ทั้งกางเกงชั้นในแล้วก็มีผ้านามัยอีก

คนในโลกโซเชียลแล้วก็ดาราบอกโอ้โห
ชุดของคุณแตงโมวันนั้นก็กรุยกรายขนาดนั้น

เขามีการรีวิวเลยนะคุณในโลกโซเชียล
มารีวิวมาทดสอบให้ดูเลยลองใส่บอดี้สูตรให้ดู
แล้วก็ลองนั่งยองแล้วมือสองข้างต้องจับขาคนสักคนหนึ่ง

ถูกต้องแล้วดาราที่อะดิฉันว่านะ
เธอเนี่ยก็ต้องผ่านการใส่บอดี้สูตรมาแล้ว

คุณขวัญอุสามณีเนี่ยเอาโพสต์ของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะคะ
ไปโพสต์ที่เรามีการโพสต์คำพูดของแซนมา
แล้วเนี่ยคุณขวัญอุสามณีนะโพสต์บอกว่า
ไม่เคยค่ะทำไม่ได้ด้วยค่ะ
ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะว่าทำยังไง

ขวัญคือต้องถอดแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมด
ใครทำได้ช่วยสอนทีค่ะ มีใครใส่ปัสสาวะได้เลยไหมคะ

เอาโพสต์จากไทยรัฐออนไลน์โพสต์นี้
ที่โค้ดคำพูดกระติกมาเนี่ยเอาไปโพสต์ต่อ
นอกจากนั้นค่ะอีกหนึ่งคนก็คือ
ผู้จัดนักแสดงอย่างคุณหนิงปณิตา
นี่ค่ะคุณหนิงปณิตาเนี่ยนะคะมาโพสต์บอกว่า
ใส่บอดี้สูตรฉี่สวมส้นสูงด้วยป่ะ
เรือวิ่งด้วยมือทั้งสองข้างจับขาด้วย

ถ้าเป็นฉากบู๊ในละครคงลุ้นดี
โอ้โหแล้วมีคนมาคอมเมนต์เพียบเลย
อย่างคุณตู่ปิยวดีเนี่ยก็มาคอมเมนต์ว่าจริง
วีเจจ๋าก็มาคอมเมนต์บอกว่างงในงงมากค่ะแม่
ส่วนคุณเมพิชชนาธิ์คอมเมนต์เหมือนกันนะคะ
ใส่บอดี้สูตรฉี่แถมใส่ผ้าอนามัยอีก
แหวกฉี่ยังไงมือจะเปื้อนเมนไหมขออภัยคุณผู้ชม
เนี่ยท่ายากจังนี่คือสิ่งที่คุณเมพิชชนาธิ์
ก็คอมเมนต์ไว้เหมือนกัน ครับ นี่ไง ถ้าเราใส่ bodysuit ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยแล้วถ้าเราจะฉี่ใช่ไหม อย่างน้อยอะมือเราอะมันก็ต้องจับอันนี้เอาไว้ ใช่ไหมแล้วที่เขาบอกว่ามือจับแล้วก็ ขาข้างหนึ่งมัน
จับไว้อย่างนี้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะจับขาสองข้าง เพราะถ้าจับขาสองข้างอะยังไงตรงเนี้ยก็เลอะ ยังไงก็เลอะค่ะ ซึ่งผู้หญิงอะไม่ยอมให้มันเลอะอยู่แล้ว อะนี่คุณผู้ ชมไม่ต้อง งงนะ อัน นี้คือคนในโลกโซเชียลเขา รีวิวและทำให้เห็นเลยว่าอันเนี้ย เป็นครับ อ่าฮะ
ถ้าเกิดใส่บอดี้สูบปัสสาวะเนี่ยจะเป็นยังไง
เป็นสาวสองนะฮะที่มาลองทำให้ดูเลยนี่แหวกแบบนี้จะได้หรือไง
นั่งยองอีกมือก็ต้องจับเนี่ยเรือก็โยกเยกแบบนี้
ใช่ค่ะ ทำให้ดูออกมันเป็นไปไม่ได้
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะเขาทำสาธิตให้เห็นเลยว่า
ถ้าเรือมันโยกเยกมันโครงเคลงเนี่ย

แหวกฉี่แล้วก็ถกกระโปรงอะกระโปรง
เดี๋ยวกูจะเต้นเป็นกูจะกูจะ เต้นให้มึงดูเลย
แล้วเรือคงกูจะเต้นตามจังหวะเรือเลย

คือเขาต้องมี skill เอวที่แบบพลิ้วมากเลยนะ
จะคงตัวอยู่อะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมจริงคือมันมีเยอะกว่านี้มากเลยนะที่คนมารีวิวแบบนี้ค่ะ
เออแล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นมากมายนะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
แล้วไม่น่าจะต้องไปนั่งปัสสาวะในท่าทางที่มันแบบอาจจะดูน่าเกลียดแบบนี้

อันนี้เป็นคนในโลกโซเชียลนะเขาแสดงความคิดเห็นต่างนานาออกมามากมายนะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องของผลชนะสูตรศพเบื้องต้นของคุณแตงโมที่ออกมาระบุว่า
พบทรายอัดอยู่ในปอดจำนวนมาก
แล้วก็บาดแผลที่ต้นขาเป็นบาดแผลขนาดใหญ่
ส่วนศพนั้นใส่บอดี้สูตรนั้นนะครับ
ในเรื่องนี้มีความคิดเห็นออกมาจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบศพด้วยนะครับ
โดยนายชัดชัยกิติชัยหรือว่าชัดตลาดไทยนะฮะ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจชื่อดังและเป็นผู้บริหารหน่วยกู้ภัยที่อายุทยานะครับ
แล้วก็เป็นกู้ภัยที่มาร่วมภารกิจค้นหาร่างของคุณแตงโมนิดา
เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความถึงสภาพบาดแผลตั้งแต่ตอนเจอร่างของแตงโมไว้
บอกว่าน้องตกน้ำไม่มีสิทธิ์จะว่ายน้ำไหวเลยนะครับ
เพราะว่าขาขวาโดนใบจักรฟันขาลึกมากยาวคืบกว่านะครับ
น้องน่าจะเกาะเครื่องกลัวตกน้ำแต่ขาขวาตกน้ำแล้วก็โดนใบจักรฟันขา
ก็เลยต้องตกน้ำหมดสิทธิ์ที่จะใช้ขาพยุงตัว
ส่วนขาซ้ายก็โดนด้วยเล็กน้อยนะครับจากความคิดส่วนตัวของผมนะ
คุณชัดชัยบอกแบบนี้ส่วนอื่นไม่มีบาดแผลนะครับ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยครับเสียใจครับ
นอกจากนี้นะฮะคุณชัดชัยยังเขียนต่อในคอมเมนต์อีกบอกว่า
สภาพชุดใส่ครบคือไม่ได้ถอดเพื่อปัสสาวะเลย
ใส่ชุดเกาะอกสวมจากด้านบนลงล่างถอดยากครับ
ไม่ใช่แล้วล่ะครับถ้าจะต้องไปปัสสาวะแบบนั้น
ผมว่าต้องมีเหตุอะไรบนเรือทำให้น้องต้องหนี
และมีการคอมเมนต์ปิดท้ายใต้โพสต์ดังกล่าวบอกว่า
เราก็แค่สงสัยกันเองเพราะสงสารน้อง
ส่วนเรื่องคดีต้องฝากทางท่านตำรวจด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องบาดแผลบนร่างกายของแตงโมนะฮะ
โลกโซเชียลรวมถึงคนที่เคยทำงานบนเรือ
มีการตั้งข้อสังเกตถึงบาดแผลดังกล่าวว่า
แตงโมนิดาพลัดตกขณะเรือกำลังแล่นอยู่ด้วยความเร็วอัตราการหมุนของใบจักร
จะอยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที
จึงเป็นไปได้ยากนะครับที่จะเกิดเพียงบาดแผลเดียว
และลักษณะแผลต้องเป็นริ้วตามจังหวะการหมุนของใบจากใบพัด
แล้วก็มีคนที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้ในโซเชียลก็ยังสันนิษฐานอีกนะครับว่า
จากบาดแผลที่เกิดขึ้นแตงโมอาจจะพลัดตกขณะที่เรือจอดแล้วก็ลอยอยู่
คุณผู้ชมนี่คือส่วนหนึ่งเรื่องราวของคดีคุณแตงโมนะครับเรา
อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับเรื่องของตำรวจจะลงพื้นที่อะไรยังไง
ของกู้ภัยจวกกลับแล้วก็ออกมาพูดถึงช่วงเวลาในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือแตงโมนะฮะ
รวมถึงประเด็นต่างที่แม่จะออกมาเปิดเผยหลักฐานแชท
การพูดคุยเหตุที่เกิดขึ้นบนเรือด้วย
อย่าเปลี่ยนช่องนะฮะ ใช่ค่ะบอกเลยนะทุกเบรก
มีข่าวกรณีนี้มีข่าวประเด็นนี้
เพราะว่าสังคมให้ความสนใจเยอะจริง
อยู่กับเราข่าวเที่ยงไทยรัฐไปจนจบรายการนะคะ